คุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่มีการติดตั้งเครื่องสูง

บนเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์

บนพื้นที่จริงในช่วงบ่ายวันนี้ครับ

ธนบุรีกรมอู่ทหารเรือเจ้าหน้าที่
สำนักพระราชวังติดตั้งเครื่องสูง
ประกอบพระบรมราชอิสริยยศบนเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ
ซึ่งประกอบไปด้วยฉัดเครื่องสูงหักทองขวางเจ็ดชั้นจำนวนสององค์
ติดตั้งบริเวณด้านหน้าและด้านหลังบุษบกฉัดห้าชั้นติดตั้งลดหลั่นกันลงมา
บริเวณด้านหน้าจำนวนสามองค์และด้านหลังสององค์
ปักเรียงหนึ่งตามความยาวของลำเรือพร้อมกับติดทงสามชายหนึ่งผืนที่บริเวณท้ายเรือ
และประกอบพระวิสูจน์ภายในบุษบกทั้งสี่มุมเพื่อความสง่างามสมพระเกียรติ
เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการถวายเครื่องราชูประโภค
ตามโบราณราชประเพณีในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช สองพันห้า
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ทหารเรือยังติดมาลัยคล้องคอมเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์
ที่คณะครูนักเรียนโรงเรียนสตรีวัดประคังจัดทำขึ้นอย่างปราณีตงดงาม
ก่อนที่นาวาโทนัทวัฒน์อร่ามเกลือรองภูมิในการกองเรือเล็ก
จะติดผู้ห้อยแก้วเจรนัยและขนจามรีเครื่องประดับชิ้นสำคัญ
ในการตกแต่งเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์เปรียบเสมือนเครื่องประดับที่งดงาม
สำหรับแม่ย่านางเรือที่มีความงดงามจนเป็นเอกลักษณ์
จากนั้นกำลังพลประจำเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์เริ่มฝึกซ้อม
ด้วยการพายเรืออยู่กับที่และซ้อมท่าการถวายบังคม
เป็นการเตรียมความพร้อมในการฝึกซ้อมใหญ่เสมือนจริงที่จะมีขึ้นในวันนี้นะครับ
ทางแม่น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
เป็นการซ้อมการพายเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์

อู่ทหารเรือธนบุรีข้ามลำน้ำไปทำการสอบ
การเข้าจอดเทียบท่า

ตามกำหนดการและเวลาจริงของพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในวันที่ สี่ พฤษภาคมนี้
กองทัพเรือจึงขอเชิญชวนประชาชนสองฝั่งลำน้ำเจ้าพระยา
ร่วมชื่นชมความงดงามของเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์
การประดับตกแต่งเรือพระที่นั่งครบสมบูรณ์
และกำลังพลประจำเรือแต่งชุดเสมือนจริงที่ใช้ในวันพระราชพิธีจริงครับ
ซึ่งรัฐบาลก็ขอเชิญชวนประชาชนคนไทยทุกคนนะคะ
ร่วมเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครโดยขบวนพยุหยาตราทางสถลมาก
ไปยังวัดบวรนิเวศวิหารวัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม
แล้วก็วัดพระเชตุพลวิมลมังคลารามครับ
ในวันอาทิตย์ที่ ห้า พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะ

ในโอกาสเสด็จออกณศรีหบัญชรพระที่นั่งสุทัยสวรรค์ปราศาสตร์
เพื่อให้ประชาชนได้ชื่นชมพระบารมี

ถวายพระพรชัยมงคลด้วยความจงรักภักดีอย่างพร้อมเพรียงกันค่ะ